พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสงขลาค่ะไปดูความคืบหน้าคดีที่บังหมัดเนี่ยนะคะ
โหดร้ายมากไปข่มขืนฆ่าแล้วก็ชิงทรัพย์น้องนิน่านะคะ
มีการเปิดฝาโลงให้ญาติแล้วก็คุณแม่ดูน้องเป็นครั้งสุดท้าย
คุณแม่เห็นหน้าน้องในสภาพคือไม่มีชีวิตแล้ว
เข้าใจความรู้สึกแล้วก็หัวอกคนเป็นแม่นะคะ ครับ
ปานจะขาดใจค่ะไร้เรี่ยวแรงนะคะ
ญาติญาติต้องพยุงออกมาจากเมนนะคะแล้วก็พาคุณแม่เนี่ยไปพักลงด้านล่างนะคะ
คุณพ่อของน้องนายหนาก็เหมือนกันค่ะ
ทันทีที่เห็นศพลูกนะคะก็ก้มหน้าร้องไห้ด้วยความเสียใจ
แทบไม่กล้าจะดูศพลูกสาวของตัวเองค่ะ
มาร่วมงานจำนวนมากเพื่อนเนี่ยแล้วก็ญาติของน้องตะโกนสาบแช่ง
ชูป้ายชูข้อความเห็นไหมคะครับข่มขืนเท่ากับ
ประหาร ฆ่าข่มขืนเท่ากับประหารนะคะเรียกร้องให้ลงโทษประหารชีวิต
นายประถมเอียดขาวหรือว่าบังหมัดผู้ต้องหา
คือพูดง่ายประหารชีวิตสถานเดียวค่ะ
ภายในงานศพนะคะครอบครัวได้นำชุดนักเรียน
แล้วก็กล่องรูปหัวใจที่ใส่รูปถ่ายของน้องเนี่ย
ข้าวของของน้องมาไว้ที่หน้าศพของน้องนะคะ
ระหว่างทำพิธีวางดอกไม้จันทร์เพื่อ

แสดงถึงความรักความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายต่อตัวน้องนิน่าค่ะ
ส่วนน้องมีนแฟนหนุ่มของน้องนิน่านะคะ
เสียใจคือหน้าไม่ดีเลย

ก็ร่วมร้องเพลงเจียนตายของวุฒิป่าบอนกับเพื่อน
ซึ่งเพลงนี้เนี่ยเนื้อหาพูดถึงเรื่องของคนรักที่จากไปอย่างกระทันหัน
แทนความรู้สึกของน้องมีนที่ต้องสูญเสียน้องนิน่าไปตลอดกาล

ในช่วงที่นำลงศพน้องเนี่ยขึ้นไปบนเมนนะคะ
คุณน้าของน้องนิน่าเนี่ยได้ชูป้ายแล้วก็เรียกร้องให้
ข่มขืนเท่ากับประหารชีวิตนะฮะตะโกนสาบแช่งคนร้าย
แล้วก็บอกเลยบอกว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
ขอให้คนร้ายถูกประหารตายตามน้องนิน่าไปด้วยค่ะ
นี่ดูบรรยากาศนี้หน่อยนะคะ

โศกเศร้านะคะคุณผู้ชมแน่นอนว่า
ทุกคนก็เรียกร้องเหมือนกันให้ประหารชีวิต

ส่วนพลตำรวจตรีทิวธวัฒน์นครศรี
เป็นผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคเก้า

แล้วก็ท่านผู้การสืบภูทรภาคเก้า
คดีนี้ถือเป็นคดีที่โหดร้ายทารุณอย่างมาก
คนร้ายมีพฤติการที่ลงมืออย่างโหดเยี่ยม

เล่าพฤติกรรมการก่อเหตุอย่างไม่รู้สึกผิด
จากการเก็บพยานหลักฐานต่างอย่างละเอียด
ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานที่แน่นหนาพอ
ที่จะขอสารให้พิจารณาโทษสูงสุดกับคนร้าย

เพราะฉะนั้นผู้การสืบภาคเก้าท่านก็บอกว่า

คนร้ายจะต้องได้รับโทษอย่างสะสมค่ะ